เจ้าหน้าที่ท่ากาศยานานาชาติอุดรธานี
จับกลุ่มลูกชายประหลัดอำเภอบึงกาฬนะคะ
เนื่องจากว่าส่งลูกระเบิดสองลูกไปทางเครื่องบินค่ะ
เจ้าตัวสารภาพแบบนี้ค่ะบอกว่าชอบสะสมอาวุธยุทธโปรกรณ์ของทหาร
และมักจะไปซื้อตามตลาดโรงเกลือค่ะ
เครื่องสแกนวัตถุระเบิดท่าอากาศยานานาชาติอุดรธานี

บรรจุวัตถุทรงกลมคล้ายระเบิดสองลูก
ระบุชื่อผู้ส่งคือบอยบึงกาฬ
ผู้รับคือวราวัฒน์จุลวัฒน์จังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่จึงนำยางรถยนต์ไปครอบไว้เพื่อป้องกันอันตราย
และนำออกไปเปิดบริเวณลานจอดรถสนามบิน
จากการตรวจสอบเพราะว่าเป็นระเบิดลูกคว่าง

ซึ่งระเบิดดังกล่าวใช้ในการฝึกซ้อม
เพื่อชี้เป้าเสียงดังและมีควัน
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีและเจ้าหน้าที่อากาศยาน
โทรศัพท์ไปสอบถามไปรษณีย์เมืองบึงกาฬนะคะ
จึงทราบว่าผู้นำส่งคือนายสุภศรทีสุระอายุ ยี่สิบห้า ปี
ลูกชายปลัดอำเภอเมืองบึงกาฬ
เจ้าตัวรับสารภาพค่ะว่าเป็นคนส่งวัตถุระเบิดจริง
แต่เป็นระเบิดโมเดล เพราะว่าส่วนตัวชื่นชอบ
สะสมยุทธโปรกรณ์ของทหารทั้งในประเทศและต่างประเทศ
มักสั่งซื้อทางเว็บไซต์และตลาดโรงเกลือ
ส่วนระเบิดลูกดังกล่าวซื้อมาจากเพื่อนนะคะ
ราคาลูกละ ห้าร้อย บาท แล้วนำไปประกาศขายต่อราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
จากนั้นส่งพัสดุปรายศนีย์ส่งให้กับลูกค้า
โดยไม่รู้ว่าจะมีการส่งทางเครื่องบิน
พลตำรวจรีพิรพงศ์วงสมาน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
จากการสอบสวนนายสุภสรพบว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ
พร้อมฝากเตือนคนที่ชื่นชอบสะสมอาวุธ
ให้ระมัดระวังในการซื้อขายและการส่งพัสดุสิ่งของ
เพราะเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจพบจะทำให้เกิดความโกลหน

จึงแจ้งข้อหามีวัตถุระเบิดที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถอนุญาตได้ไว้ในครอบครองค่ะ